ขอถามอายุ

น้องอายุ

สามสิบทำไม

พบ

น้ำดื่มยังแก้ว

แก้มสองสามสิบ

ได้ไหม

ก

กลับมาเท่าไหร่
กลับมาเท่าไหร่
สามสิบยังแจ

อายไหมเวลาเห็นคนคนมองอะไรอย่างเงี้ยมองอาย
ไม่อายครับเพราะว่ามันเป็นความสามารถของเราครับ
เราเราภูมิใจมากกว่าที่เราหาเงินเองได้หาเงินให้พ่อแม่ได้ครับ
ช่วยพ่อแม่แบ่งเบาภาระได้ครับ ก็ภูมิใจครับผมก็ที่ช่วยแบ่งเบาภาระท่านได้ครับ
สำหรับเทคนิคที่หาเงินช่วยแบ่งเบาภาระพ่อแม่ก็สมมติใครไม่มีความสามารถก็ ไม่ต้องหาเงินก็ได้ครับ
ก็แค่ช่วยงานที่บ้านของเขาครับช่วย ล้างจานเป็นเด็กดีของพ่อแม่ก็แค่นี้พ่อแม่ก็ดีใจแล้วครับ